ส่วนเรื่องค่าน้ำสองล้านบาทมาแล้วนะคะ

คือเป็นพ่อค้าขายอาหารทะเล
อาศัยอยู่กับคุณแม่อายุแปดสิบเจ็ดปี

อยู่บ้านหลังนี้สองคนเท่านั้นเองค่ะ

บินค่าน้ำมาปักอยู่ที่หน้าบ้าน
คุณแม่วัยแปดสิบเจ็ดปีไปรับมาดู

เนี่ยเงินรวมสองล้าน
สิบสามบาทเก้าสิบหกสตางค์ค่าน้ำเดือนเดียวนะ
แม่เอาไปถามลูกลูกอาบน้ำวันละกี่รอบลูกจ๋า
ลูกบอกผมก็อาบสองรอบเช้าเย็น
หรือว่าลูกแอบไปเปิดโรงงานตรงไหนเหรอ

มันระดับโรงงานอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ใช้น้ำสองล้านกว่าบาทเนี่ย
ผู้ชายคนนี้นะคะเขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดีย
คนเห็นตกใจไปกับเขาเลยค่ะแล้วก็แชร์กันต่อต่อไป
มีคนมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
เรื่องนี้แน่นอนว่าถึงทางผู้จัดการสำนักงานประปาสาขาสมุทรปราการนะคะ
ไปกับผู้สื่อข่าวเลยค่ะไปลงพื้นที่บ้านหลังนี้นะคะ
เป็นบ้านของคุณสมชายวงสังหะ
พ่อค้าขายอาหารทะเลนะคะอยู่ในตำบลบางโปรงอำเภอเมืองสมุทรประการ
ไปสอบถามซิข้อที่จริงมันเป็นยังไง
คุณสมชายเล่าว่าเขาอาศัยอยู่บ้านหลังนี้อยู่กับแม่สองคนค่ะ
ปกติค่าน้ำเนี่ยนะคะประมาณสองร้อยถึงสามร้อยบาทต่อเดือนเท่านั้นเอง
ล่าสุดใบแจ้งหนี้มานี่แหละมาเสียบอยู่หน้าบ้านค่ะ
คุณแม่เป็นคนไปหยิบมาดูนะคะโอ้โหเอามือกำอกเลย
แล้วก็กำอกไม่พอกำพระด้วยนะคะสองล้านสองแสนบาทค่ะ
ตกใจแทบช็อกรีบเอามาให้คุณสมชายดู
ส่วนตัวแล้วเนี่ยคือคุณสมชายก็คิดแหละมันเป็นไปไม่ได้แน่นอน
ค่าน้ำมันจะไปสูงเท่าสองล้านบาทได้อย่างไร
มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอน

แต่อยากให้ผู้ทางผู้บริหารมาดูซิมันผิดพลาดอะไร

เขาโทรมาหาเราเนี่ยพี่เขาอธิบายไหมว่า
มันเกิดการผิดพลาดอะไรทำไมมันถึงมาเป็นสองล้านแบบนี้พี่
เขาบอกว่าเป็นการผิดพลาดอะไรผมจำไม่ได้

ว่า ให้คุณมาอธิบายกับสื่อมวลชนดีกว่า

บินมาเนี่ยพี่ใครเป็นคนเห็น แม่
ไม่เห็น แม่ผมไม่ควรเห็นผมไม่ได้อยู่บ้านนะ แม่ผมก็มองอยู่แล้วก็ ตกใจให้เพื่อนผมมาบ้านดูเพื่อนผมก็บอกว่าแม่ค่าน้ำสองล้านกว่า
อยากฝากอะไรไหมพี่ถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่
แล้วก็คุณเป็นหน่วยงานของรัฐเนี่ย รักษากิจ ผมเชื่อคุณไม่ได้ทำงานคนเดียวหรอก
นอกจากนี้นะคะผู้จัดการประปาสาขาสมุทรประการชี้แจงเพิ่มเติมที่มันผิดพลาด
เพราะเป็นการผิดพลาดของระบบบันทึกค่าน้ำเจ้าหน้าที่พบข้อผิดพลาดแล้ว
แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้คุณสมชายค่ะได้ใบแจ้งหนี้ใบใหม่เรียบร้อยแล้ว

ประปา สี่ร้อยเก้าสิบหก บาทค่ะนอกจาก
บาทแล้วก็ได้ของแถมเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าจะต้องมีการขอโทษกันผู้จัดการ
เอากระเช้าปีใหม่มามอบให้ด้วย มามอบให้ด้วย
เขาบอกทุกเดือนใช้เดือนละสามร้อยกว่าบาทเองนะฮะ